คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ

เมาไม่ขับเดี๋ยวจะหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีนะคะ
แต่เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุรถกระบะไปซิ่ง

คุณเห็นไหมสภาพเสาไฟฟ้าหักโค้นมาแบบนี้

เพราะว่าไฟฟ้ามันดับใช้การไม่ได้
แล้วตอนที่ชนเสร็จปุ๊บนะ
คนขับรถกระบะเนี่ยชาวบ้านให้ข้อมูลน่าสนใจบอกว่า
สภาพเหมือนคนเมาลงมาจากรถ
ไม่เอาละค่ะรถกระบะหลบหนีดีกว่า
แล้วสภาพเนี่ยคือเลือดออกเต็มใบหน้าเลยนะ

เนี่ยเคราะห์ดีมากนะคะไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด

บนถนนทางเข้าหมู่บ้านชุมชนบ้านนน
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
เดินทางไปตรวจสอบกับกู้ภัยโอ้โหคุณดูเนี่ย ชนแรงเหมือนกันนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งไปพบรถกระบะคันนี้แหละค่ะ
รถกระบะโตโยต้าวีโก้สีขาวทะเบียนบใบไม้สบฤษีสองหนึ่งศูนย์ห้าร้อยเอ็ดส

ส่วนเสาไฟฟ้าก็หักโค้นลงมา
ด้านหน้าของรถพังยับนะคะ
แต่พอไปถึงเนี่ยไม่พบคนขับรถกระบะแล้วนะ
พบเพียงคราบเลือดที่อยู่บริเวณประตูด้านคนขับ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปแจ้งให้การไฟฟ้ามาตัดกระแสไฟ
เพราะเกรงว่าตอนที่กู้ภัยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่
เดี๋ยวอาจจะเกิดไฟชงไฟช็อตได้นะคะ
ที่สำคัญคุณผู้ชมหลังจากที่เสาไฟฟ้ามันหักโค้นลงมาแล้วนะ
พอตัดไฟแล้วชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนสิ
เขาไม่มีไฟฟ้าใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมา

เราไปสอบถามนายสมชายส่องแสง
พนักงานรีสอร์ทคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ได้ยินเสียงคล้ายเสียงดังระเบิดดังสนั่นเลยนะ
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูมาพบรถกระบะอัดชนเข้ากับเสาไฟฟ้า
ก่อนที่จะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งขับ

เปิดประตูออกมาในสภาพคล้ายกับคนเมาสุรา
มีแผลฉีกขาดบริเวณศีรษะแล้วก็ใบหน้า
อายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
อาศัยช่วงชุนละมุนหลบหนีไป

ดูจากเรื่องของป้ายทะเบียนรถแล้วก็สืบย้อนกลับไป
เดี๋ยวรู้นะคะว่าใครเป็นคนครอบครองรถ
เดี๋ยวตามตัวมาได้ไม่น่าจะนาน
ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจทำได้ก่อนคือ
ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมหาเบาะแสคนที่ครอบครองรถ
แล้วเดี๋ยวจะติดตามมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ